เมื่อวานนี้ที่มีข่าวเรื่องของลุงเอียงจันแดงอายุ
ลุงเอียงเนี่ยเป็นคนขับเรือหางยาวเป็นคนหาปลา
ขับเรือหางยาวไปชนต่อหม้อของสะพานแล้วก็เด็นตกน้ำเสียชีวิต
ทีแรกเนี่ยเจอแต่เรือแต่ลุงเอียงเนี่ยไม่กลับบ้าน
เจ้าหน้าที่มาดำค้นหาเนี่ยคือหาอยู่รอบสองรอบไม่เจอนะฮะ
กู้ภัยต้องจุดทูบขอให้เจ้าที่เนี่ยเปิดทางให้
ไม่ถึงห้านาทีพบร่างของลุงเอียงจมอยู่ใต้น้ำ
ลึกประมาณสองเมตรค่ะแล้วตรงจุดตรงนี้เนี่ย
เป็นต่อหม้อที่สะพานพระองค์เจ้าชายานุชิต

ชาวบ้านบอกว่ามีคนเสียชีวิตบ่อยเหลือเกิน

วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
มีเครื่องเส้นไหว้ตั้งอยู่ริมคลองด้วยนะครับ
ส่วนเครื่องเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อจะเปิดทางให้เจอลุงเอียงเมื่อวานนี้เนี่ย
ทางญาติคนตายเนี่ย เอาไปตั้งไว้ที่ตอหม้อใต้สะพานแล้ว
มีเครื่องเส้นไหว้อีกหลายจุดเหลือเกินตรงนี้นะครับ
น้องสาวของผู้ตายศพล่าสุดก็คือลุงเอียงนี่ฮะ
บอกกับน้องกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าพี่ชายหายไปตั้งแต่เย็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์
บอกว่าจะไปบ้านเพื่อนจนเช้าเมื่อวานนี้ยังไม่กลับบ้าน
แล้วมีคนหาปลาเนี่ยเขาขับเรือผ่านจุดเกิดเหตุ
เห็นเรือหางยาวของพี่ชายจอดชิดอยู่กับต่อหม้อ
แต่ไม่เห็นพี่ชาย พอไปดูเอ๊ะมันแปลก
มันลักษณะเหมือนกับเรือชนต่อหม้อ ก็เลยมาบอกเธอ
เธอก็เลยมาที่เกิดเหตุก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยค้นหา
แล้วสุดท้ายเนี่ยพี่ชายก็จมน้ำเสียชีวิตจริง
แต่ก่อนจะเจอร่างพี่ชายเนี่ย
ต้องตั้งเครื่องเส้นไหว้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง
ตามที่พระบอกเพื่อให้เปิดทางให้เจอ
บอกไปแค่ห้านาทีจุดทูปไหว้แค่ห้านาทีเนี่ยเจอร่างพี่ชายเลยนะฮะทั้ง
ทั้งที่ค้นหาก่อนหน้านี้ดำน้ำหากันเนี่ยหลายชั่วโมงไม่เจอนะครับ
ส่วนพี่ชายอีกคนนึงเนี่ยที่อาศัยอยู่กับ
ผู้ตายนะอยู่บ้านกันสองคนพี่น้องนะ
นี่ฮะคนนี้นะฮะ บอกเสียใจมากทำใจ
ไม่ได้เลยมาเสียน้องชายไปอย่างกระทันหัน
พอเขาจุดทูปบอกทั้งสองฝ่าย
ก็ลงไปแป๊บเดียวห้านาทีก็เจอแล้วอยู่ที่เดิม
ตอนเช้าน่ะหาตรงที่เดิมมาสี่ห้ารอบก็ย่ำเขาไปแล้วอะ
ย่ำไปย่ำมากันนั่นแหละเออไม่เจอ
เหมือนเขาบังตาไว้ แล้วตัวญาติเองก็ทำทางเจ้าหน้าที่ก็ทำ
จ้ะจ้ะเจอห้านาทีเจอเลยแต่รอบแรกอะ
คือจุดทูปฝ่ายเดียวแล้วคนที่ลงไปก็ไม่ได้จุดทูปไง
จริงแล้วการที่ลงไปต้องมีการขอก่อน
อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจู่ๆเขาก็ลงกันไปเลย ซึ่งความเชื่อของญาติเนี่ยก็ต้องคิดว่าต้องต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแหละตอนนั้น ใช่เพราะว่าหายังไงก็หาไม่เจอแล้วไง จนเขาแบบว่าเขาจะถอดใจแล้วไง คนที่งมอะ ค่ะค่ะ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่นะครับแล้ว
ก็อยู่ในระแวกสะพานจุดเกิดเหตุด้วยบอกว่าสะพานแห่งนี้น่าจะมีเรื่องอาถรรพ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะมีคนมาตายหลายศพแล้วนะ ฮะ สี่ห้าปีก่อนมี ค่ะ
คนโดดสะพานไปช่วยพ่อที่เรือติดย่ากลางคลองปรากฏว่าฝ่ายลูกชายที่กระโดดลงไปช่วยพ่อเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตแปดสิงหา
คมหกสิบเอ็ดมีผู้หญิงกระโดดสะพานแล้วก็เสียชีวิตสิบเก้ามิถุนายน
รถกระบะพุ่งชนคนงานก่อสร้างสะพาน ตายกันสามศพบาดเจ็บอีกสาม
ปลายปีนะฮะสิบห้าพฤศจิกายนหกสี่มีผู้หญิงกระโดดสะพานแล้วก็ทิ้งลูกสามขวบเอาไว้ในรถ
แล้วก็กรณีล่าสุดก็คือลุงเอียงนี่นะฮะ
คนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่ามีเรื่องเฮียนเกิดขึ้นด้วยเมื่อสามเดือนก่อน
ตอนนั้นขับรถผ่านใต้สะพานอยู่กระจกด้านข้างเนี่ยข้างคนขับเนี่ยลดลงเอง

นี่ไม่กล้าขับรถผ่านจุดนั้นอีกเลยป้าแกบอก

นั้นฉันมากับลูกฉันน่ะนะปิดกระจกรถยังดีเลยนะพี่เล็กเออก็

ตอนไหนคะตอนไหน ประมาณ

ฉันขับรถรอดมากับลูกชายรถเก๋งฝั่งนู้น
พอถึงใต้สะพานปุ๊บ รถมันก็ขับเร็วไม่ได้เห็นไหมมันขลุขระ

เหรอมือไม่ได้ไปโดนอะไรไม่โดน
ลูกเขาก็หันมามองหน้าแต่ฉันก็ไม่ได้พูดอะไร
เพราะว่าฉันนึกไอ้นี่อยู่แล้วไงกลัว

คิดว่าเป็นเพราะอะไรคะความเฮี้ยนเหรอหรืออะไร?

ไม่หวาดไม่หวาดก็ฉันไม่ให้ลูกฉันออกทางนี้
ให้ยุดออกหนูน คิดไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร ก็ไม่รู้นะเป็นเพราะคนตายป่ะ
แล้วเขาไม่ได้มาเรียกไปอะ

อยู่ระหว่างการผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลนะครับ

เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องเอาให้ชัดก่อน
ว่าที่เจอศพในน้ำเนี่ยเป็นกระเด็นตกน้ำมีร่องรอยของ
บาดแผลตรงไหนอะไรยังไงหรือเปล่าจะได้ชัดเจนไปนะครับ
เผื่อจะมีเรื่องราวที่มันลึกลับซับซ้อนกว่านั้นถูกทำลง
ทำร้ายอะไรหรือเปล่านะฮะอ้าวนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ